ราวที่หาดใหญ่กันก่อนที่ชาวหาดใหญ่เขาต้องไปเข้าคิวกันยาวเหยียด
ไปรอรับแจกอ่างเปล่าจากเศรษฐีใจบุญวัย เก้าสิบสอง ปีเนื่องในวันตรุษจีนเนี่ยนะคะ
ลูกสารเศรษฐีเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เพราะว่าแจกกันเนี่ยติดต่อกันมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว

บรรยากาศสำหรับวันตรุษจีนที่คึกคักที่นี่เนี่ยนะคะ
ที่ปากซอยยันยงพัฒนาช่วงเช้าที่ผ่านมา

เพราะว่ามีชาวหาดใหญ่ เดินทางมาเข้าคิวกันยาวเหยียดแบบนี้นะคะ
เพื่อจะรอรับแจกซองอ่างเปล่าจากเศรษฐีใจบุญและครอบครัว
ซึ่งเขาถือเลิกเริ่มแจกในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
สำหรับเศรษฐีใจบุญคนนี้คือนายยันยงตันรัตนากรอายุ เก้าสิบสอง ปี
นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในอำเภอหาดใหญ่
เขามาแจกอ่างเปล่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยสองแสนบาทนะคะ
ก็ให้กับประชาชนทั่วไปรวมทั้งผู้ยากไร้ด้วย
ถือว่าได้ร่วมทำบุญกันในวันตรุษจีน
ซึ่งซองอ่างเปล่าที่แจกให้กับประชาชนทั่วๆไปและเด็กเนี่ย

ส่วนผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยคนละสองร้อยบาทนะคะ
ฟังเสียงของเศรษฐีใจบุญคนนี้กันหน่อยค่ะ
ให้กับประชาชน ประชาชนประมาณแบบสามปี แต่ ปีนี้พิเศษตรงนี้ว่าเพิ่มมีเพิ่มอาหารการกินด้วยใช่ไหมครับ มีอาหารมาแจกค่ะ เนี่ยนะคะ
ลูกสาวของคุณยันยงก็ยืนยันว่าคือ
อย่างนี้มานานแล้วนะไม่ได้เพิ่งมาแจกปีนี้ปีแรก
ซึ่งนายเย็นยงเนี่ยเดิมทีเป็นชาวจังหวัดตรังนะคะ
แล้วเขามาบุกเบิกทำธุรกิจในหาดใหญ่จนประสบความสำเร็จ
โดยเฉพาะในย่านชุมชนไทยโฮเทลตลาดนัดยันยง
ซึ่งเป็นย่านทำเลการค้า
ก็เลยต้องการที่จะตอบแทนสังคมด้วยการแจกอ่างเปล่าแบบนี้ในช่วงตรุษจีนค่ะ
ชาวบ้านที่ไปรับนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วหน้านะคะ